สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ

ไม่สบายแล้วมานั่งทำงานทำไมเนี่ย อ๋อจะให้

ไปหาหมอมายัง ฉีดยาหรือยัง หาแล้ว หมอบอกว่า

ตอนนี้เกิดการโทษกันไปโทษกันมาช่วง
มีภูมิแล้วนี่แกเป็นไปแล้ว

ฉันได้เป็นคนสุดท้ายเลยของคณะ

มันไข้หวัดนะไม่ใช่หัดที่แบบมีภูมิเลย

ฮะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย

เจอคนมักง่ายขี่รถย้อนสอน วันนี้ไม่ต้อง
กันนะท่านผู้ชมเอ้ย เจอคนมักง่ายนะฮะขี่
ย้อนสอนบนทางเท้าแต่โบ้ยผิดด่าสวนว่าไม่ยอมดูรถเองนั่น คืองี้ เว็บไซต์จส. เอา ย้อนมาแล้วด่าเขา

ได้รับแจ้งเหตุจากนายสมพร

นะครับได้มีการขี่รถย้อนสอนบนทางเท้ามาชน
เป็นเหตุให้ตนเองนั้นได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ส่วนรถที่ส่วนรถของตัวเองก็ได้รับความเสียหายเล็กน้อยเช่นกัน

ขี่รถออกไปจากซอยโดยที่ไม่ดูทาง

กลัวว่าจะรุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายก็เลยแจ้งเหตุผ่านจอสอร้อยไป
เพื่อประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยเหลือในเบื้อง
ต้นมีไหม ภาพหน้าจอไหมหมายถึงว่าเขาเขามีภาพหน้าจอเอ้ยกล้องวงจร

ในเบื้องต้นนะฮะเจ้าที่ตำรวจสนสายไหมนะครับได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ควบคุมตัวคู่กรณีไปดำเนินคดีตามกฎหมายฐานผิดกฎจราจร

ไม่สวมหมวกกันน็อกขับขี่บนทางเท้าเพื่อเปรียบเทียบปรับ
นะครับ คือแล้วไงอะ ก็จบ กันไป
คือตอนนี้ผมกำลังงงอยู่ว่าไอ้ข่าวอันนี้มันมันมัน
คือคนที่ย้อนสอนมาต่อว่าคนที่เขาขับถูก

เวลาเราเลี้ยวออกมาเราส่วนมากเราก็จะดูข้างข้างข้างขวาใช่ไหม

ใช่นะแต่มันมีรถสวนมาไง

ใช่แต่นี่เป็นสวนอีกทางหนึ่งขึ้นมา
ก็เลยมาชนเขา พี่เจอเมื่อวานพี่เจอพีคมาก

รังเกียจจริง

สวนเลนขวาคือพีคมากคือ
มอเตอร์ไซค์มาเลนขวาท่านผู้ชม

ไม่เป็นไรเดี๋ยวฮะ มดดำก็อยู่เดี๋ยวเอา
มดดำมาทำแทนได้ หรือไม่ก็ให้มดดำเนี่ยมาทำแทนหนุ่ม หนุ่มมาทำแทนพี่ แต่หนุ่มอะเอาตังค์ให้พี่ก็ได้ พี่จะได้พัก สรุปนี้มึงงกใช่
ไหมไม่ใช่มันประชดพี่

คือความมักง่ายของคนฉันเห็นบ่อยมากเลย
มันไม่ใช่เป็นทางของตัวเองแล้วอยู่ก็ย้อนสอนอย่าง
แล้วบีบแต่ไล่แล้วลงมาด่าเขานี่มันใช่เรื่องเหรอ?

ไม่มีอะไรหรอก พี่ครับ อารมณ์ยิ่งหงุดหงิดนะเวลาไม่สบายอารมณ์

ก่อนที่แกจะเข้ามารายการแกกอดฉันอยู่นะเมื่อกี้

เลวใส่รับสองหน้า

ปกติเนี่ยหลังเราจะให้เห็นภาพบ่อยมาก
ที่คนไม่ยอมหลบรถพยาบาล

ก็ไปเบี่ยงซ้ายเข้ามาขวาก็มาบังขวา
แต่คราวนี้นะคะรถทุกคันร่วมเปิดทางให้รถพยาบาลฉุกเฉิน
นำส่งผู้ป่วยหนักได้ทันเวลา

ชมเปาะเลยว่าคนสระบุรีน่ารักมาก
เผยแพร่คลิปนาทีที่น่าประทับใจ
ว่าขณะที่ตัวเองอยู่บนรถพยาบาลอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ
เป็นนำญาติซึ่งเป็นชายชะลาป่วยหนัก
มุ่งหน้าไปโรงพยาบาลในจังหวัดสระบุรีเนี่ย

ทุกคันเนี่ยก็แหวกไปทางให้เลยแม้ว่า

โรงแรมเกียวอันฉันรู้จัก

อย่าพูดอย่างนั้นอาหารอร่อยพูดอันนี้ละกัน
รถบรรทุกทุกคันนะรถทุกคันไม่ใช่รถบรรทุกทุกคันบนถนนเนี่ย
พอได้ยินสัญญาณปุ๊บชะลอแล้วก็เบียดข้างทาง
ให้ที่รถพยาบาลไป
นี่คือการนั่งให้ทางหมดเลยให้ทางหมดเลยทุกคันนะฮะเออ คือให้ทาง
เขาบอกว่าประสบการณ์การนั่งรถ หนึ่งหกหกเก้า ครั้งแรกคนสระบุรีน่ารักมากค่ะ
ขอขอบคุณรถทุกคันที่หลบให้รถพยาบาลของเราผ่านมาก่อนนะคะขอบพระคุณมาก
ชาวเน็ตต่างพากันชื่นชมพร้อมกับขอบคุณในน้ำใจของชาวสระบุรี
แล้วก็มองว่าเป็นภาพที่ทำให้เกิดความประทับใจและรู้สึกดีมาก
อยากให้ทุกคนในทุกพื้นที่นั้นทำแบบนี้ด้วย
แล้วก็หาทางหลบหลบให้นี่ แหวกหลบเขาต้องหลบ
ตรงนี้ของสระบุรีเนี่ยติดมาก
ตรงนี้ติดมากติดเหมือนกรุงเทพเลย

คือจริงนะที่เมืองนอกนะที่เราเห็นนะ
พอมันมีรถแอมบูแลนซ์หรือรถอะไรอย่างนี้นะ
เขาจะเบียดกันแบบทันทีเลยต่อให้อยู่

มากเลย แล้วก็เขาก็สามารถใช้ความเร็วไปได้เยอะด้วยนะพี่นะ

เขาก็ เขาเยินยอกันใช่ไหมโพสต์เยิน

อืมดิฉันก็ใช้เส้นทางนี้

แล้วผมถามว่าเอาข่าวอะไรไหม

ใช่ครับข่าวหนุ่มเซ็งเจอมอเตอร์ไซค์สวนผมโง่

เดี๋ยวทุกวันนี้คือแบบเรียกว่าตอนถนนคือเวลาขับ กลายเป็นเรื่องธรรมดา

บางวันมีรถแบบว่าสมมุติตำรวจที่เขามาดูถนนเวลาแบบมีขบวนเสด็จผ่านเนี่ย
ยังมีรถสวนเลยค่ะ จริง ใช่ ไม่
สับสนแต่เข้าที่
นี่มาเรื่องไฮโซดีกว่าเรื่องอย่างฉันต้องนำเสนอ

ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
เขามีการประมูลซื้อขายวายที่มีราคาที่แพงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์กันเลยทีเดียว
ต้องบอกเป็นที่ฮือฮามากสำหรับคอวายทั่วโลกกันเลยค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ภูมิภาคชูฮาทางตอนตะวันออกของฝรั่งเศสกันเลยทีเดียว
ซึ่งผลปรากฏว่าวายเหลืองเก่าแก่มาก

ไวน์เหลืองเขามีไวน์ขาวไวน์แดงใช่ไหมนี่ไวน์เหลือง
แวงโจงแวงโจนะคะขนาด แปดสิบเจ็ด เซนติเมตรเท่านั้นเอง
หรือประมาณ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ลิตรนะฮะซึ่งขวดหนึ่งเนี่ยผลิตเมื่อปีคริสตศักราช
พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็ตก้ ว่าประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ ปีมาแล้วอะ โว
ใช้องุ่นซึ่งเก็บเกี่ยวระหว่างยุคของสมัยการปกครองของพระเจ้าหลุยที่ สิบหก

ใช่เอามาหมักนะคะโดยคนประมูลเนี่ยซื้อไปในราคา หนึ่งแสนสามพันเจ็ดร้อย ยูโรหรือคิดเป็นเงินไทย

เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท เท่านั้นเอง อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ข้างในเนี่ยมีส่วนผสมของวานิลากับอบเชย
ใช่ถูกต้อง อันนี้มันเป็นการแล้วแต่การหมักแล้วแต่สูตรของแต่ละชัตโต้

ซึ่งวายเหลืองรุ่นนี้เขาผลิตออกมานะในรุ่นเดียวกันนี้นะอีกสองขวดนะคะ
ซึ่งก็เอาออกนำมาประมูลทั้งสองขวดด้วย
แต่ว่าราคามันไม่เท่ากับขวดแรก
ซึ่งขวดที่สองขวดเนี่ยนะฮะขวดหนึ่งเนี่ยก็ตกอยู่ประมาณสัก สองล้านแปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท
กับอีกขวดนึงเนี่ยนะคะก็ สองล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบสาม บาทตามลำดับไป
บ้านหลังสวยเลยนะต่างจังหวัด
ต้องระบุอย่างนี้นะคะว่าวายเหลืองสองขวดเนี่ยนะคะถึงราคาสูงเนี่ยนะคะ

ก็อย่างที่หนุ่มบอกนะเขามีการส่วนผสมใช่ไหมคะ
นะคะในภูมิภาคของ อาร์คบัว
นะฮะ ใช่ ตายแล้วหลายที่จริง
ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการผลิตวายนะในภูมิภาคชูฮา
ซึ่งเชื่อกันว่าในหนึ่งในวายอายุเก่าแก่ที่สุด
พบในโลกนี้นะคะโดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญเรื่องวายยี่สิบสี่คน
ก็ได้ให้คะแนนคุณภาพเนี่ยนะ เก้าจุดสี่ คะแนนจากคะแนนเต็ม
โอ้เกือบเต็ม
บอกว่ามีส่วนผสมอย่างที่หนุ่มบอกว่ามีทั้ง
ผลไม้แห้งอังุ่นแน่นอนมีผลไม้แห้งอบเชย
แล้วก็วานิลาก็เลยเลิศมากแต่ก็เมาเหมือนกัน

ไมเคิลมันต้องวางยาไมเคิลก่อน

ช่วงหน้าสรรพากรนะฮะแจงชัดบอกว่าข่าวขึ้น

พี่มีทุกปีเลยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง

คือเรื่องแวดขึ้นแวดเนี่ยเราจะได้ยินทุกปี
แล้วก็จะมีข่าวมาทุกปีแล้วก็จะออกมาแก้ข่าวมาทุกปี

จากกรณีที่มีกระแสข่าวในโลกออนไลน

จะขึ้นแวดเป็นจากเจ็ดเป็นเก้าใช่ไหม
ล่าสุดทางสรรพากรออกมาบอกว่า
ไม่เป็นความจริงและขอให้ประชาชนอย่าได้ตื่นตระหนกใน

ทั้งนี้เนื่องจากข่าวที่แชร์กันนั้นเป็นการนำกำหนดเวลา
จากพระราชกฤษฎีกาที่ออกตามความประมวลภาษีรัษฎากรนะฮะ
ว่าจะเพิ่มตั้งแต่นู้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเมื่อปีที่แล้วมาเผยแพร่

ซึ่งมีทั้งการบังคับใช้ภาษีมูลค่าเพิ่มในปี
และมีการตรากฎหมายว่าจะลดภาษีเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์มาอย่างต่อเนื่อง
โดยเขียนกฎหมายแบบนี้ เป็นมาตลอดนะสามสิบปีเนี่ยก็จะมีเรื่องนี้
ทีนี้มีช่วงหนึ่งช่วงปี สองห้าสี่ศูนย์ เนี่ยมีการปรับขึ้น
บอกว่าเป็นข้อกำหนดของกองทุนกองเงินกองทุนระหว่างประเทศ
ซึ่งในช่วงนั้นก็อย่างที่เราโดนวิกฤตต้มยำกุ้งนะ

ซึ่งที่ผ่านมามีกระแสความเข้าใจคลาดเคลื่อน
ลักษณะนี้หลายครั้งและกรมสรรพากรก็ชี้แจงมาโดยตลอด
คือถ้าหากว่ามีใครสงสัยว่ามันเพิ่มหรือไม่เพิ่มเนี่ย
ไปที่เว็บไซต์กรมสรรพากรหรือว่าโทรไปที่ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง เลยนะคะ
ก่อนที่เราจะแช่ส่วนมากเนี่ยจะตกใจไง

ซื้อของก็ต้องเพิ่มอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็จะตกใจ
เราก็เลยจะไม่ตรวจทานก็จะรีบรีบเชื่อไปก่อนอย่าเพิ่งรีบเชื่อ
ทั้งนี้นายประสงค์ภูณธเนศประหลัดกระทรวงการคลังได้ออกมายืนยันว่า
ข่าวการขึ้นแวดในวันที่ หนึ่ง ตุลาหกหนึ่งเนี่ยไม่เป็นความจริง
เพราะเมื่อถึงระยะเวลาที่กำหนดแวดจากสิบหรือเจ็ดออกไปหนึ่งปี
ก็จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยานี้
เพื่อสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ
ซึ่งขณะนี้ยังไม่ใช่เวลาเหมาะสมที่จะขึ้น
เพราะว่าเศรษฐกิจกำลังขยายตัวดีจึงจำเป็นต้องลดภาษีต่อไป
คือถ้าจะขึ้นก็ต้องรอรอให้เศรษฐกิจมันแบบอะไรวะ
เศรษฐกิจมันไม่ดีก็ขึ้นก็จะตาย
ก็เสร็จมันของก็จะขึ้น
เขาเตรียมขึ้นอยู่แล้วน้ำมันลดน้ำมันขึ้นเขา

ขโมยลูกบิดสวิตช์ยังเอาบอกขึ้นบ้านสิบสองครั้งขโมยเกลี้ยงหมดเลย
เรื่องนี้ไปเกิดขึ้นที่กระบี่คุณผู้ชม เนี่ยนะฮะเขาบอกโจรแสบจะไปงัดบ้านกันเนี่ยสิบสองครั้ง ไม่เหลืออะไรให้เอาแล้ว
ยกเขาทั้งหลังล่าสุดนะเอาสายไฟลูกบิดง่วงเหรอหาวเนี่ย เออ อ๋อบ้านไม่มี คนอยู่ไหม เอาเนี่ยนะฮะ สาย ไฟ ลูกบิดกลอนประตูหน้าต่างเนี่ยนะฮะ
ก็เลยได้มีการเดินทางไปสอบสวนกันนะครับ ก็ปรากฏว่าจากการสำรวจเนี่ย
ภายในบ้านพบว่าว่างเปล่าจริงๆ ไม่มี ทรัพย์สินอะไรเลยควักไป หมดเลย
นะเหลืออยู่แต่หน้าต่างมีการถอดเอาไปนะสายไฟฟ้าภายในบ้านก็ถูกตัดจนหมดนะครับ
ไม่เว้นแต่กระทั่งปลั๊กไฟสวิตช์ไฟปิดเปิดไฟหายหมดเลย
นอกจากนั้นนะที่ประตูห้องต่างนะครับก็ถูกคนร้ายเนี่ยถอดลูกบิดแล้วก็กรอนประตูไปด้วยเช่นกันนะครับ
นายสมบัติ กล่าวอีกบอกบ้านหลังนี้ปัจจุบันเนี่ย จะกลับมาเดือนละครั้งสองครั้งเท่านั้นเพราะได้ไปสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ในสวน นะฮะอยู่ทับปลิก โอ้ย เหลือง อืม
แต่ว่ามาในช่วงสองปีนี้คนร้ายเนี่ยเข้ามาขโมยทรัพย์สินไปจนหมดเลย
ช่วงแรกเลยเนี่ยคนร้ายขโมยเอาพวกหม้อข้าวนะฮะแล้วก็เอาจานข้าวนะเตาแก๊สนะครับ
ต่อมาเอาทรัพย์สินอื่นนะจนกระทั่งคราวนี้เนี่ยลอบเอาสายไฟฟ้าปลั๊กสวิตช์หน้าต่างกรอนลูกบิดประตู
ขึ้นทั้งหมด สิบสอง ครั้งแล้ว ทุกครั้งก็ไปแจ้งความตำรวจไม่เคยจับได้เลยคนร้ายสงสารน่ะ
ล่าสุดเนี่ยกราบเลยวิงวอนจับทีเถอะผมไม่ไหวแล้ว แล้วบ้านจะอยู่กันยังไงเขาบอกงั้น
ก็ไม่เหมือนไม่มีคนอยู่อะ โจรต้องมาดูลาดราวก่อนไหมครับว่าแบบเออคนไม่อยู่ อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช่จะไม่มีคนอยู่ก็ถึงได้เข้าไป
มีเวลาแคะเอาปลั๊กเอาอะไรไปหมดเลยลูกบิด
ว่าสิบสองครั้งนี่แสดงว่าเขาคงแบบเอ้ยค่อยมาเอาอะเหมือนแบบเออเดี๋ยว แต่ผมดูแล้วเหมือนเหมือนบ้านเหมือนเหมือนบ้านล้าง

ก็เขาบอกว่าเมื่อก่อนของมันมีแต่ค่อยโดนเอาไปเรื่อยอย่างนี้พี่หนุ่ม

คือ เออเห็นคนไม่อยู่เลยมาเอาเอาไปใช้ช่วยใช้อย่างนี้เหรอ มันเกิน

พี่เชื่อผมนะถ้าพี่อาการเนี่ยพี่นอนพักไม่มีใครว่าพี่เลย
พี่ไม่ต้องแสดงตัวพี่เป็นแบบบุคคลที่แบบว่าเออรับผิดชอบงาน นอนพัก นี่

มาเดือนนึงแล้ว ฝนนำการประกาศมากเลย ยังไง
อุตุนิยมวิทยานะคะเขาประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ก็แจงช่วยในช่วงแรกเนี่ยนะคะฝนจะน้อยแต่ว่าปริมาณน้ำเนี่ยใกล้เคียงนะคะกับปีที่ผ่านมาค่ะ
วันนี้นะคะนายวัญชัยศักดิ์อุดมชัยอธิบดีกรมอุ
ทำไมหน้าฝนวันหน้าฝนตั้งแต่เดือนมกราก็ยัง ไม่อันนี้มันจริงจัง
มันเข้ามาในฤดูของหน้าฝนอย่างจริงจัง
เข้าใจคำนี้ไหม เอ๊ะทำไมพี่ม้าชอบพูดคำว่าเข้าใจคำนี้ไหมเข้าใจคำนี้ไหมตลอดเลย
ก็แกไม่เคยเข้าใจอะไรแกขัดแย้งหมดทุกสิ่ง
ติดใช่ไหม เดี๋ยวอ่านไปอ่านไปแล้วไง

ประเทศไทยได้เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้ว
เนื่องจากมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

การที่เขาประกาศว่าเข้าฤดูฝนแล้วเป็นเพราะว่ามันมีลมมรสุมเข้า

ตอนนั้นมันยังไม่ได้มีลมมรสุมมา

มันยังไม่ได้มีการเข้าฤดูฝนอย่างจริงจัง
แต่ตอนนี้เนี่ยลมมรสุมเนี่ย
นะคะตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยได้พัดเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยแล้ว
เราจึงประกาศว่ามันเป็นฤดูฝนอย่างจริงจัง

ขณะที่ร่องความกดอากาศต่ำนะคะ
ก็คือแนวร่องที่ก่อให้เกิดฝนเนี่ย
พาดผ่านประเทศไทยก็ทำให้มีฝนชุกทั่วไป
จนสิ้นสุดฤดูฝนในเดือนตุลาคม

มีปริมาณที่ใกล้เคียงกับปีที่แล้วที่ผ่านมา
แต่ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้นะคะ
จะมีปริมาณน้ำฝนน้อยกว่าปกติ
โดยพื้นที่ภาคตะวันออกเชียงเหนือเนี่ย

แล้วก็ในพื้นที่ภาคอื่นเนี่ย
ก็จะมีปริมาณน้ำฝนใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมา
ค่ะ ก็ เข้าใจไหมคะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำมันจะท่วมมากเข้าใจไหม

เมษามันก็ฝนตกตลอดนะไม่เจอความร้อน
ปีนี้ที่เราสงการเราฝนตกไง

เจอความร้อนแต่ก็มีแบบอ้าว
เอาอีกแล้ว

เชื่อผมนะอยู่บ้านนะที่หลังไม่สบายจริง

นี่เขามีขึ้นรถเนี่ยนุ๊กอะโดน ช่วงหน้านุ๊กอะทำไม

เอาของไปตั้งตึมเลยศูนย์ไปกว่าเกือบล้าน

ขออนุญาตสักนิดนึงแล้วกันนะครับ
คือคุณสามารถติดตามข่าวได้อันนี้คือบอกกันตรงโต้งเลยละกันนี่นะฮะ
คุณนับไปเลยเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เห็นไหมอันที่สี่เนี่ยคุณกดเข้าไป
เป็นแผ่นหนังสือเนี่ยกดปุ๊บคุณจะเจอเลยว่านี่คือ
มีทั้งข่าวดาราข่าวทั่วไปข่าวบันเทิงอย่างเช่นอันนี้ มีข่าวบันเทิง
มีท็อปด้วยนะท็อปก็คือจะเป็นข่าวแบบเยอะแยะมากมายที่อยู่ในหน้านั้นที่มันแบบ
ปัจจุบันทันด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ทั่วไปนี่ก็คือจะเป็นข่าวทั่วไป
บันเทิงเขาแยกเลยทีวีนะฮะดูดวงก็มีอยากจะดูดวงก็ได้เอาหมวดบันเทิงก่อน
อันนี้ผมเลื่อนไปให้ฟังเลื่อนไปให้ดูเลื่อนไปให้ดู
ข่าวพี่หมวดหมีเนี่ยหมวดหมีนะเออผมสมมุติอย่างหมวดหมี
เอาเข้าไปใน เข้าไปในไอ้นี่ไงหาหาในนี้ก็ได้ ถ้าเราอยากจะรู้แบบว่าใส่ชื่อเข้าไปก็ได้ พี่เหมียวพี่เหมียวอ่าน
เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเป็นอีกคู่รักที่หลายคนรอลุ้นว่าจะมีแพลนจะสละโสดเมื่อไหร่
คบหากันยาวนานถึง เจ็ด ปีสำหรับนางเอกแพนเค้กเขมนิจกับแฟนหนุ่มสารวัตรหมีพันตำรวจตรีศักดิ์สุนทรเปรมานนท์
นี่เจอแล้วใช่ไหมนั่นแหละที่ดูความรักหวานชื่นราบรื่นเข้ากับครอบครัวทั้งสองฝ่ายได้ดี
แต่ถึงยังไม่มี plan เร็วๆนี้นะแต่ เรื่องความ สวีทหวานของคู่นี้เขาไม่เบาจริงนะครับเพราะว่าพี่หมีเนี่ยมันคอยดูแลสาวแพนเค้กดีๆ แถมล่าสุด นะครับเมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวแพนเค้กด้วย พี่หมีก็เลยโพสต์รูปอวยพรอย่างหวานซึ้ง ตาเล็ก กี้ ปะปะ เป้า เออ ว่า
ไม่ใช่ away always ตลอดไป แล้วก็เนี่ยนะฮะ thank you so much นะคะ love you อ่า อ้าว ตกลงเป็นดารา
ร้อมกับมีรูปหัวใจรัวๆนะครับ เรียกว่าหวานกันข้ามประเทศเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้แพนเค้กอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ กลับมาเมื่อไหร่คงได้เห็นรูปหวานๆอีกแน่ ๆ เลยนะ ฮะ นี่นะครับ นี่ Love you always.

อยู่ในอยู่ในข่าวอะไรทั่วไปเหรอ?

ห้าหกอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะ

ตอนนี้ก็มีผลงานออกมาให้กับแฟนเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ

ก็ตอนนี้กลับมาอีกครั้งนี้ก็ทำเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าตาที่หล่อเหล่ามากเลยทีเดียว

ทำเอาสาวใจสลายกันเป็นเลย

สามารถสอบผ่านการคัดเลือกเข้ารับราชการกองทัพอากาศได้อย่างสำเร็จแล้ว

ซึ่งตำแหน่งตัวจริงมีเพียงแค่สามที่นะคะ
แล้วก็มีสิงโตติดหนึ่งในสามค่ะต้องบอกอย่างนี้

ตายดีใจด้วย
สหรัฐฮิรันธนภูวดลตัวจริง

เจ็ดสามหนึ่งศูนย์หมายเลขหมายเลขที่เขาสอบเขาได้

ตั้งใจตั้งใจ สามคนหมื่นคนเอาสามคนใช่ไหม
สิงโตเป็นคนเรียนเก่ง ใช่

ไปตามได้ในโหนกระสือได้

ถ้าเบื่อ สวัสดี
สวัสดี สวัสดีครับ
จะยืนทำไม เอาละค่ะเราจะกลับมานะคะ

อย่าให้ความสนใจกับคนประเภทนี้

ไปมึงออกไปเลยไป

ยังจะเอาเลยปลั๊กฟงปลั๊ก

พอใจจะพูดหนึ่งสอง ไม่ได้ผิดเลย มันไม่ได้ผิดเลย เราจะไม่
ได้ข่าวเรื่องนุ๊กเท่าไหร่นะเราจะดู ก็เวลาประมาณห้าทุ่ม
ครึ่งนะคะคุณผู้ชมคะก็วันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมานี่แหละค่ะก็
ตอนนี้เนี่ยเขาอย่างนี้เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานซืนเนี่ยนะคะหลังจากที่ไปทำงานมาแล้วเรียบร้อยเนี่ย
ก็ขับรถมาเนี่ยกลับบ้านด้วยกันสองคันปรากฏว่าพอถึงหน้าบ้านเนี่ย
อุ้ย ไฟมันเปิดอยู่ ตกใจไหมทำไมอะ นุกนุกทำงี้เลย
ตกใจไหม อุ้ยทำไมไฟมันเปิด ตกใจสิ เพราะว่าไม่ได้เปิดไว้
ใช่ก็ไม่ได้อยู่บ้านแล้วทำไงล่ะก็เลยไม่เป็นไรเดินเข้าไป
ก็เดินไปพร้อมกับลูกนะลูกคนที่สองพอเดินเดินเข้าไป ก็ตกใจอีก
ยังไงอีกอะ ว่าอุ้ย ทำไมไอ้ ไปปัดสลักกุญแจเนี่ยหลุดมาหมดเลยทั้งพวง
สลักกุญแจที่มันอย่างนี้แล้วมันหลุดโผล่ออกมาหมดอะไร
เขาก็เลยเอาลูกคนที่สองเนี่ยวิ่งขึ้นรถเลยทันทีเพราะเขากลัวสิว่า
เฮ้ยมันจะต้องมีใครอยู่ในบ้านหรือเปล่าเข้าใจคำนี้ไหม เออเออเออ เข้าใจ
พอวิ่งมาเสร็จปั๊บเนี่ยปั๊บเนี่ยนะเขาก็เลยโทรไป
เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เขาก็รอจนกระทั่งหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยมาก็มานะแล้วก็เลยแบบเข้าไปในบ้านก็ไปเช็คดู
ผลปรากฏก็ไปเช็คดูในบ้านนี่แหละค่ะ ไปที่ห้องแม่เนี่ยก็โดนกระจุยเลยนะ
ห้องแม่นี่โดนลื้อกระจุยต้องบอกอย่างนี้ก่อน
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าอะไรหายไปบ้างเพราะว่าแม่ไปต่างประเทศ
เข้าใจคำนี้ไหมคือจริงเนี่ยที่โดนเนี่ยเพราะว่าแม่เนี่ยเขาเนี่ยไม่อยู่ด้วย
เพราะไม่งั้นเนี่ยแม่เขาจะอยู่ใช่ไหมเสร็จแล้วผลปรากฏว่า
เราก็เราก็แบบว่าไปที่ห้องของตัวเองคือขณะที่เดินไปเนี่ย
มันเหมือนเห็นกับมีไฟฉายแวบอยู่ข้างล่าง
เออเข้าใจคำนี้ไหม แวบแวบฉันยังไม่ได้พูดเลยเข้าใจนะ
หนูก็พูดแทน โอเค พูดเอง แวบแวบฉันก็
อ้าวต้องมีคนอยู่อีกแน่เลยอะมันต้องมีคนอยู่ดีแน่เลย
ทำยังไงดีคะคุณตำรวจคะอะไรอย่างนี้เป็นต้น

ก็ใช่ไงก็ช่วยกันดูไงคือมันเหมือนกับแสงไฟเนี่ย
น่ากลัวมากนะไปฟังนุ๊กเขาสัมภาษณ์ดีกว่าไหม
ว่าเขาเนี่ยเจอแบบไหนบ้าง
ระหว่างที่คุยกับหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยเราก็เริ่มจะตั้งสติละพอ
เขาก็เขาก็คุยกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เริ่มสบายใจว่าตำรวจมาแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยเริ่มบีบแต่บีบแต่เพื่อให้เขาออกจากบ้านเราไป
ตำรวจก็มา มาในที่เกิดเหตุแล้วก็ เอ่อหลังจากนั้นเนี่ย
ก็ให้สามีเนี่ยดูลูกอยู่ในรถแล้วนุ๊กก็เป็นคนพาตำรวจ
ขึ้นไปเช็คแต่ละห้องว่าว่าไม่มีใครซ่อนอยู่นะ
เริ่มเช็คทรัพย์สินที่หายไปซึ่งบางส่วนเนี่ย
คือด้วยความที่ห้องที่โดนค้นหนักที่สุดคือห้องคุณแม่
เอ่อเราก็เลยไม่สามารถติดต่อหรือทราบได้ว่าคุณแม่เนี่ย
สูญเสียของอะไรไปหรือเปล่าเพราะคุณแม่ไปต่างประเทศ
ห้องนุ๊กเนี่ยชั้นของชั้นสามอยู่ชั้นสามเอ่อ
เป็นห้องที่เพิ่งจะเริ่มโดนค้น เพิ่งจะหยิบฉวยของไปไม่เท่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราดันกลับมาเจอกับเขาก่อน
เราเริ่มลำดับเหตุการณ์แล้วก็เริ่มรู้ว่า
อะไรที่มันสำคัญในชีวิตเราก่อนหลังอะไรอย่างนี้ค่ะ
เวลาที่เราตกใจเราคว้าอะไรก่อนเราก็คว้าลูกเราก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยก็มีความเสียหายนะนุ๊กเขาก็โดนกระเป๋าแบรนด์เนมไป
นะฮะก็หลายใบพอสมควรเป็นหลักแสน
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ใส่ใจก็ยังดีกว่านะฮะ
ส่วน ของคุณแม่ตอนแรกเนี่ยเราก็ลุ้นว่าคุณแม่นี่จะโดนอะไรไปบ้างดีกว่าเป็นอันตราย
เพราะว่าบางทีไม่รู้ว่าแกถอดของหรือว่าใส่ติดตัวไปหรือเปล่า
นะฮะที่บ้านนี่ก็มีเซฟแต่โชคดีมากเซฟใหญ่มาก
งั้นเซฟเนี่ยนะฮะก็ประมาณแบบเท่ากับตู้เย็นอะ
บ้านดูไม้ใหม่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ
ก็คงจะเปิดยากอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็กุญแจเซฟเนี่ยก็อยู่อีกบ้านหนึ่งด้วย
คือไม่ได้อยู่อันนี้นะฮะถามว่าจะต้องแจ้งความเพิ่มเติมอีกไหมนะฮะ
เขาก็บอกว่าก็จะแจ้งไปเรื่อยนะฮะอย่างเมื่อวานเนี่ย
ตำรวจก็ไปเดินเช็คจุดที่เกิดเหตุทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
จนไปเจอกระเป๋าสตางค์ของคนที่คาดว่าเป็นคนร้ายตกอยู่

เออไม่มีหลักฐานหรือว่าบัตรประชาชนอะไรใดทั้งสิ้นเนี่ย

ผู้ชายไม่น่าที่จะพกกระเป๋าตังค์แบบนี้นะ
เป็นคนที่อยู่ในบ้านหรือเปล่า

เราก็บอกว่าคงจะไม่ใช่แน่นอนนะคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้นัดเพิ่มเติมอะไร
แต่ว่าเชื่อว่าตำรวจก็คงจะไม่ได้สงสัยคนในบ้านหรอก
สุดท้ายก็ฝากถึงโจรด้วยนะว่า

ไม่ต้องไปค้นหรือว่ามาป้นบ้านฉันแล้วนะ
เพราะเงินฉันเอาไปลงทุนที่ฟิตเน็ตหมดแล้ว
ถ้าอยากจะได้ก็ไปขนฟิตเน็ตไปเลยก็แล้วกัน
มีประชด แจ๋ว ไปยกเครื่องออกกำลังกายนู่น ยกไหวไหม

คือการโดนขโมยขึ้นมันรู้สึกถูกล่วงล้ำความปลอดภัยของบ้านเรา
จะบอกอย่างนี้เลยนะว่าตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดีนะ
มันจะต้องมีการปล้นกันแบบเยอะมากๆเลยทีเดียวจะบอกให้ ระวังไว้ ดี อืมว่า พี่หนุ่มปลอดภัยไหมคะเพราะมี

แล้วก็และที่สำคัญคือบ้านผมเนี่ยมีคนอยู่ตลอดแต่ไม่มีเงินเลย เพราะฉะนั้นมึงไม่ต้อง
ขึ้นบ้านครู ประกาศนะที่นี้ ไม่ต้อง ประกาศเลย ไม่มีอะไร
ในบ้านผมไม่ต้องไปเอา ไม่แต่เผื่อแฟนคลับคลั่งไงแบบอุ้ยอยากได้สักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยแฟนคลับไม่ต้องไม่ต้องมา เอาดิวว่าไง ดิวจะไม่ยอมเรื่องนี้ เรื่องอะไรคะ
ดิวตามล่าคนรุมทำร้ายเพื่อน ผู้หญิง ดักตบหกรุมหนึ่งนะที่หน้าคอนโดดิวนะ เดี๋ยวอริสรา
คือเขาบอกเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สุดระทึกเหมือนกัน

เมื่อเพื่อนสนิทของดาราสาวดิวอริสลานะ
ดักทำร้ายบริเวณหน้าคอนโดย่านทองหล่อที่กรุงเทพนี่เอง

เหตุเกิดเนี่ยช่วงกลางดึกของวันที่ยี่สิบหกนะฮะ
โดยดิวอริสราเนี่ยได้มีการเผยคลิปเหตุการณ์สองคลิปต่อกันนะครับวันเสาร์
พร้อมระบุถึงเหตุการณ์ดังกล่าวโดยคลิปแรกระบุว่า
จากคลิปเนี่ยนะฮะกลุ่มคนร้ายกลุ่มแรกนะฮะ
ได้นำรถจักรยานยนต์คันแรกจอดไว้
แล้วก็มีคันที่สองเข้าไปจอดใกล้นะครับ
เมื่อมีเพื่อพูดคุยกันนะฮะ
รวมเป็นจักรยานทั้งหมดสองคันเข้ามาเพื่อจอดรอเพื่อนดิว
โดยมีคนร้ายประมาณคันละสามคนรวมทั้งหมดหกคน
ที่สำคัญ ปิดผ้าปิดปากนะฮะสีเขียว เป็นผู้หญิง เนี่ยนะวงกลมๆนะเนี่ย ชากลงไปตบ นี่ นี่นี่นี่นี่จิกจิกหัวจิกหัว จิกหัว ชายเหรอยกพวกมาตีนั่นเองนัด อ้ว ดิวอยู่ แกมองเห็นด้วยเหรอ เห็นดิพี่ นี่แล้วก็วิ่งไปละ เห็นเห็นเห็นเราก็เห็น

สามคนทำร้ายเพื่อดิวในขณะที่เดินอยู่ดิวอยากจะฝากให้สังคมและกฎหมายเนี่ยตัดสินว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจตนาจงใจหรือไม่แต่ไม่ว่า
จะยังไงก็ตามแต่นะครับไม่ว่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้จะเกิดขึ้นด้วยเพราะมูลเหตุอะไรดิวก็ยัง
คงเชื่อว่าใครทำอะไร
ย่อมได้แบบนั้นไม่ช้าก็เร็ว ทั้งนี้นะครับทางดิวยืนยันนะครับว่าดิวเอง
ไม่เคยรู้จักกับผู้หญิงทั้งหกคนนะฮะคาดว่าน่าจะเป็นการจ้างวานมาเพื่อทำร้ายโดยเพื่อน
ของตนนั้นได้รับบาดเจ็บถูกชกที่หน้าจมูกตาแล้วก็ลากไปที่พื้นซึ่งเมื่อเราได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนตกใจมากรู้สึกเราไม่ปลอดภัยเลย
ก็ไปแจ้งความที่ทองหล่อเรียบร้อยสถานีตำรวจทองหล่อ อืม คือดิวไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ เพื่อน เพื่อนสนิท เขาอยู่หน้าคอนโดเขา นั่นเองนะที่ทองหล่อโอ้ยกลางเมืองเออ หรูหรามาเห่าเลยเออ ตายแล้ว เพื่อนเขา โดน ถูกต้อง ทองหล่อ ทองหล่อ ตบไง โอ้ ใช่เพราะเพราะดิวเขาก็มีเพื่อนเยอะไงเขาก็แบบแก๊ง เขาอะหก คน คือแต่อืม
กลุ่มคนร้ายสามคนเพื่อนดิวกี่คน โอ ย ยังไม่รู้ด้วยว่าเพราะอะไรคือ เตรียมพร้อมเลยลงมาสามลุมแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์กลับ คนเดียว คนเดีย้ วไป เอามอเตอร์ไซค์ไปสองคนคันละสาม ไม่รู้เหมือนกัน

จะกดไลค์เฉพาะเขาใส่ชุดว่ายน้ำ

แล้วก็เธอไปเที่ยวไปเที่ยวทะเลค่ะคุณผู้ชม
เป็นสาวฮอตของวงการบันเทิงอย่างแน่นอนนะครับ

ก็เห็นหน้าเธอนะฮะแทบจะทุกช่องเลยทีเดียว

เขาตีกันอีกแล้ว

โชว์แผ่นหลังโชว์ด้านหน้าด้านหลังนวลเนียนมาก
ชุดแหวกเว้าโชว์เรียวขาอะไรดีทั้งหมดเลยนะฮะ
ตอนนี้ล่าสุดนี่ไปเที่ยวทะเลค่ะ

เป็นแบบว่าบิกินี่ท่อนบนนี่เป็นสีไลแล็กซ์นะฮะสีสีม่วงอ่อนหุ่น

หวังแล้วก็มีบิกินี่สีม่วงอันนี้สีม่วงสดใสและก็แมทเทลิก

แพทก็คุณ นี่หุ่นคนเหรอเนี่ยมันช่างสวย แว่นตานี่เป็นคน ไอ้แว่นตานี่เหมือนเหมือนดูไอ้นั่นนะแว่น
จะได้ไม่เป็นฝ้า ใช่ไม่รู้เรื่องเลยหมอเขาบอกว่าต้องเป็นอันใหญ่แล้วก็บัง

วันนั้นหนูก็ไปแซะไงว่าทำไมเดี๋ยวนี้แบบนั่นนี่นี่นั่นเยอะเพราะว่า
ก็เลยอยากรู้เลยว่าตกลงกับสถานะกับแฟนคือยังไงอะไรอย่างนี้

ก็เขาบอกว่าหมายถึงว่าจะเขารอให้มาขอเห็นเขาพูด ใช่ คุณแม่ล่อซื้อหนูใช่ไหม เมื่อตอนต้นปีที่เขาบอกว่าที่เขาบอกว่าไอซ์เนี่ยก็รอให้
ขอใช่ไหมว่าเขาไม่เห็นเขาขอเลยเพราะว่าคนก็จะแซวเนี่ยแล้วก็ไปไปไป อินเดียกันน่ารักจะตาย อินเดียก็เพิ่งสัม อันนี้คือเป็นชุดของ องค์แสงสุริยเทพหรือเปล่า ไม่ใช่ใส่เรียกมันตาเหลือกตาโปน นั่นแหละ จตุคามรามราชาเทวาใช่ไหมที่คุณ พี่หนุ่มทำเออหน้าแบบเขา

พี่หนุ่มที่แบบตาโปแล้วก็ทำปาก
ที่เขาบอกว่ามันทำไม่ได้สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง เขาไม่รู้เหมือนกันที่ผมไม่อยากพูด
ผมกลัวเพราะกศธชเดี๋ยวเรียกผมไปคุยแล้ว
ไม่เขาบอกว่าของจริงมันไม่ต้องอยู่ได้สามชั่วโมงเขาบอกเขาบอก

แต่มันยังไม่ได้เอาเรื่องพี่ไอต่อค่ะหนูก็ถามพี่ไอว่าตกลงคือสถานะตอนอะไรยังไง
เพราะว่าล่าสุดคือผู้จัดการเขาก็ไปแซวในไอจีใช่ไหมว่าห่างกันสักพักห่างกันสักพัก

นางก็นางก็พี่ไอจริงขอถามนิดนึงหนูอยากรู้อะไรอย่างนี้

หนูว่าอะไรอะพี่ไอก็ตามนั่นแหละฉันขี้เกียจพูดเยอะ

ตายท่านมาเหรอคะ
ตอบมาเร็วอยากฟังยังไง

คือห่างกันสักพักเขาพูดอย่างนี้ แล้วแอนจี้ก็เลยไปย้ำว่าห่างกันสักแปลว่าอะไรมีข่าวอะไรก็บอกก็ตามนั้นไอพูด ก็จะแซะนี่ อืม ก็ตามนั้นแหละ

เหมือนกันนะล่อซื้อ ล่อซื้อเนี่ยล่อซื้อ ล่อซื้อ ก็นั่นแหละใช่ก็นางก็เลยแบบ
เต็มที่เลยช่วงนี้แต่ก็ถามว่าคนคบกันมานานก็มีหลายทริปที่จะกำลังจะไปเที่ยว

แต่หุ่นนางเป๊ะมากนะ หุ่นเป๊ะจริง ใช่ดีรูปร่างดีรูปร่างดี
คืองามอะไม่ผอมเกร็งแล้วก็ไม่อ้วนไม่ผอมมาดีอะ

ที่แบบ นี่เขาอยู่วงการนานแล้วนะคือเล่น คือดูอายุไม่ออกเลยเพราะไอซ์เนี่ยดูไม่ออกจริง นานแล้ว

จะไม่รู้เรื่องได้ยังไง แองจี้ก็เป็นเจ้าของเพจใต้เตียงดารา เจนนี่เอ้ยไม่ใช่ให้ ขอแก้กันดีนะคะ หลายคน
ในแบบใน ออยเขาตามหาอยู่นะ

หนูไม่เกี่ยวค่ะคือหนูแบบว่ารีวิวคือหนูจะขอ

พี่หนุ่มเหมือน ไม่แต่หนูก็พยายามจับผิดนะคะว่าแบบไม่ใช่จับผิดพยายามสังเกตว่าทำไม ลงมาช่วยมนุษย์
คือต้องเรียนแอคติ้งมาขนาดไหนถึงได้ทำได้ถ้าเกิดถ้าเกิดกับการแสดง
ไม่ได้เพราะว่าแบบคงฉีดไว้เยอะแล้ว
ต้องทำปากตกไม่ได้นะ ตอนหลังไม่ตก
พี่หนุ่มถามด้วยว่าเนี่ยแล้วเนี่ยเขาบอกว่าร่างก็ไปทำร้อยใหม่มาเยอะเขาว่าเนี่ย
ทิ่มเต็มหน้าเขาเลย ไหมทิ่มออกมาเลย เพราะว่า เพราะว่าท่านไม่ชอบพอเวลาเทพลงแล้วไม่ชอบเอาเอาไหมออกไปอย่างเงี้ยเหรอ ต้องให้พี่มาพิสูจน์

เอาเหรอสามคนจากเป็นหมื่นนะ
เย่เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูรายละเอียดกัน